เอาล่ะเห็นของใหญ่ไปแล้วมาดูของแปลกกันหน่อยดีกว่านะคะ
พูดถึงเรื่องของการปลูกต้นไม้อาจจะไม่แปลกคุณผู้ชม
แต่ว่าถ้าปลูกต้นไม้แล้วเอาเท่ากระดูกมาโรยด้วยเนี่ยคุณผู้ชมเคยเห็นไหมล่ะคะ

เป็นปุ๋ยเป็นความเชื่อเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง

เป็นป้ายชื่อของเจ้าของเท่ากระดูก

จัดขึ้นที่วัดป่าโรจนธรรมบ้านหนองโพตำบลหนองแวงอำเภอพระยืน

เขามีกิจกรรมปลูกต้นไม้จากเท่ากระดูกขึ้น
มีพระสงฆ์ชาวบ้านที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เท่าผู้แก่
นำเท่ากระดูกของปู่ย่าตายายหรือว่าญาติมิตรมาร่วมกิจกรรม
ใครที่มาไม่ได้เนี่ยค่ะส่งผ่านทางปรายศนีย์มาแบบนี้เลย
ส่งมาขอร่วมกิจกรรมครั้งนี้

ผ่านปรายศนีย์มาเลยค่ะ
เห็นไหมว่าปรายศนีย์เขาทำได้หลายอย่างเขาส่งให้เราอย่างดีเลยนะ
เราก็อยากรู้เออโครงการนี้มันเป็นยังไง
ไปคุยกับนายยศเหล่าอันค่ะ
ซึ่งเป็นประธานชมรมอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมจังหวัดมหาสารคาม
ท่านบอกว่าโครงการปลูกต้นไม้ปลูกป่าด้วยเท่ากระดูกนี้
ดำเนินการมาเกือบจะครบสามสิบปีแล้วนะคะ
โดยกระจายปลูกตามพื้นที่ต่างทั่วประเทศ
ตอนนี้มีต้นไม้ที่ปลูกด้วยเท่ากระดูกแล้ว เก้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันสามสิบสอง ต้น
เฉพาะอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามมี สี่แสนสี่หมื่นเจ็ดสิบเก้า ต้น
ส่วนที่วัดป่าแห่งนี้ที่ขอนแก่นเนี่ยค่ะ
มีเป้าหมายจะปลูกต้นพยูง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ต้น
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร

ปัจจุบันนี้ก็ปลูกไปเกือบครบแล้วล่ะค่ะ
ส่วนต้นไม้อื่นก็จะปลูกแซมกันไป
จะมีทั้งต้นยางนาต้นมะค่าด้วยพันไม้ต่าง
ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากหลายหน่วยงานนะคะ
ต้นไม้ที่ปลูกบางส่วนก็เติบโตเป็นป่าอุดมสมบูรณ์เนี่ยค่ะ

ส่วนการเอาเท่ากระดูกมาเนี่ย
ท่านบอกว่าเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่ง
ให้คนทั่วไปหรือคนที่จะลักลอบตัดไม้ทำลายป่า
เห็นว่าต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยมีเจ้าของ
อาจจะไม่กล้าอาจจะไม่สามารถตัดได้
อาจจะเป็นความเชื่อเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งนะคะ
แล้วที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือเป็นเหมือนความเชื่อว่า
ถ้าเท่าเนี่ยได้อยู่กับดินเนี่ย
ก็เหมือนได้กลับสู่มาตุภูมิสู่กับพื้นดิน
คือบางคนก็อาจจะเอาเท่าไปลอยอังคารไปลอยน้ำเนี่ย
ไว้ที่ดินก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเป็นอีกความเชื่อหนึ่งด้วยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นประเพณีเป็นกิจกรรมแปลกที่นำมาฝากคุณผู้ชมกัน